พูดถึงเรื่องของน้ำท่วมแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเราได้เห็นฐานน้ำใจเนอะ
ของคนไทยจากทั่วประเทศเลยนะคะถึงแม้ว่าตัวเองเนี่ยอาจจะอยู่คนละภาค
ไม่ได้รับความเดือดร้อนไม่ได้รับผลกระทบแต่ก็หยิบยื่นน้ำใจ
เหมือนกับช่างตัดผมเหล่านี้ที่เขามีจิตอาสาตัดผม
เพื่อที่จะนำเงินไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมจิตใจดีจริงๆ
นี่ค่ะไปกันที่ร้านนี้เลยนะคะร้านนี้คือร้านตัดผมบังหมัดบาร์เบอร์
มาเป็นเพลงตลอดไปที่นี่ต้องร้องเพลง
จะอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะบรรยากาศที่ร้านต้องบอกเลยว่าคึกคักกันตั้งแต่เช้าเลย
มีลูกค้าจำนวนมากทยอยมาตัดผมที่ร้านตลอดทั้งวันไม่ขาดสายเลยคุณชนะ ครับ
เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาเปิดบริการตัดผมให้ฟรี
ใครอยากได้ทรงไหนอยากหล่อแบบดาราคนไหนบอกได้เลยช่างเขาจัดให้ได้หมด
อย่างคุณชนะไปบอกอยากได้ทรงณเดชน์อย่างนี้เขาบอกได้ เอามีดมา แล้วจะตัดผมให้
ตัดหัวคุณ ล้อเล่นเขาตัดได้ทุกทรงจริงนะคะ
คุณสมันพลเรียงนะคะช่างตัดผมที่นี่เขาบอกว่า
ที่วันนี้เจ้าของร้านเปิดให้บริการลูกค้าได้เข้ามาตัดผมฟรีเนี่ยนะ
ก็เพื่อต้องการที่จะเปิดกล่องรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
โดยมีเหล่าบรรดาช่างตัดผมภายในตำบลบางวัวมาร่วมกันที่นี่
มารวมตัวกันเยอะมากเพื่อที่จะตัดผมให้กับลูกค้า
ทางร้านเนี่ยจะนับว่าลูกค้าเข้ามาตัดผมทั้งหมดกี่คน ครับ
แล้วช่างก็จะช่วยกันออกเงินค่าบริการตามจำนวนที่ลูกค้าเข้ามาตัด
แล้วนำใส่กล่องที่เขาตั้งไว้เมื่อสักครู่นะคุณผู้ชมเห็นไหมเป็นกล่องตั้งรับบริจาคหน้าร้านช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมแต่ลูกค้าคนไหนนะถ้าเกิดคุณเนี่ยอยากจะร่วมบุญด้วย
คุณก็สามารถตัดผมเสร็จนะนำเงินที่คุณอยากจะจ่ายให้กับช่างตัดผมเนี่ย
หยอดลงไปในกล่องรับบริจาคก็ได้เช่นเดียวกัน
อะเดี๋ยวไปฟังเสียงเขากันหน่อยค่ะ วันนี้รายได้ทุกบาททุกสตางค์ พวกผมนะครับจะนำไปบริจาคให้กับพี่น้องถึงมือพี่น้องแน่นอนครับ ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
นี่ไงคุณผู้ชมเห็นไหมนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งทานน้ำใจของเหล่าบรรดาพี่น้อง

ที่เขาออกมาร่วมมือร่วมใจกันนะคะ
ช่วยกันทำเรื่องราวดีเพื่อที่จะนำเงินไป
ช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยผู้ที่ประสบอุทธกภัยนั่นเองนะคะ
ต้องบอกว่าหลายพื้นที่หลายหน่วยงาน
เขาก็มีการจัดกิจกรรมดีแบบนี้
จริงแล้วเนี่ยคราวก่อนเราก็เคยนำเสนอไปแล้ว
เรื่องของให้บริการตัดผมฟรีแบบนี้
มีหลายจังหวัดนะคะที่ให้บริการตัดผมฟรี
เพื่อที่จะสมทบทุนรายได้ตรงนี้
ไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วม
แม้ว่าตอนนี้สถานการณ์ยังดีขึ้นเรื่อยแล้ว
ก็คือเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีนะคะ
แต่ว่าน้ำใจของคนไทยก็ยังหลั่งไหลกันอย่างท่วมท้นจริงนะ
ชื่นชมนะปรบมือให้กับพี่ร้านนี้กันหน่อย